ไม่ใช่แค่เพียงชาวไทยนะคะที่ติดตามเฝ้าดูสถานการณ์เรื่องนี้
สื่อไทยรายงานเรื่องนี้แต่ว่าสื่อต่างชาติ
อย่างที่เคยได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าสื่อทั่วโลกเลย
แล้วก็เห็นบอกว่าจะยังคงเกาะติดสถานการณ์ไปนะคะ
จนกว่าที่จะเหตุการณ์จะผ่านพ้นไป
และยังรายงานพิเศษถึงปรากฏการณ์ที่ชาวไทยทั่วประเทศเนี่ย
ส่งข้อความให้กำลังใจ สิบสาม ชีวิตในสังคมออนไลน์อย่างล้นหลามด้วย
ในปฏิบัติการช่วยชีวิต สิบสาม นักเตะทีมหมูป่าอย่างต่อเนื่องนะคะ
มีรายงานข่าวถึงประเด็นปรากฏการณ์ชาวไทยทั่วประเทศ
ร่วมใจกันส่งกำลังใจให้กับ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
ตลอดจนทีมค้นหาจากทุกภาคส่วน
อย่างเช่นแฮชแท็กคนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุด
ตลอดจนข้อความที่เผยถึงความหวังว่า
คนไทยทุกคนรอน้องทั้งสิบสามคนกลับบ้านขอให้น้องออกมาได้แล้ว
และขอให้น้องทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
บางคนนะคะก็ทวิตบอกว่าอยากได้ยินประกาศสิ้นสุด
ภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
และอธิษฐานขอให้วันนี้เป็นวันดีที่จะได้รับข่าวดีสักที
ส่วนผู้ใช้โซเชียลมีเดียบางคนออกมาแชร์รูปการ์ตูนค่ะ
จากที่เราได้เห็นกันบ่อยแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พบเด็กภายในถ้ำ
ซึ่งถือเป็นภาพที่พวกเราชาวไทยทุกคนอยากเห็นที่สุด
อีกทั้งยังมีแฮชแท็กติดเทรนด์อีกมากมายค่ะ
อย่างเช่นแฮชแท็กสิบสามชีวิตต้องรอด
แฮชแท็กพาทีมหมูป่ากลับบ้าน
ส่วนข้อความซึ้งนี่ก็ยังมีอีกมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ
อย่างข้อความที่ระบุบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เรารู้ว่า
ประเทศไทยยังมีความหวังเสมอ
ส่วนอีกข้อความระบุว่าคนไทยมองข้ามอคติความเห็นต่างที่ตัวเองยึดถือ
พร้อมใจกันออกมาร่วมมือทำทุกวิถีทางเท่าที่ตัวเองจะทำได้
เพื่อจะช่วย สิบสาม ชีวิตให้ออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ
เพราะว่าทางเข้าหลักถูกน้ำท่วมสูงจากฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยขัดขวางเส้นทางปฏิบัติภารกิจช่วยชีวิตเด็ก
นักดำน้ำมืออาชีพเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหาร
พยายามหาทางอื่นในการจะเข้าถ้ำไปช่วยชีวิตเด็กให้ได้
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานระบุถึงจุดที่เด็กติดอยู่นะคะ
พบเพียงแค่รอยเท้าแต่ก็เป็นความหวังว่าเด็กน่าจะยังมีชีวิตอยู่
อีกทั้งข้อความที่เด็กๆส่งให้คนรอบตัวก่อนออกไปสำรวจถ้ำนั้นก็ชี้ว่า
เด็กๆมีการนำทั้งอุปกรณ์ให้แสงสว่างแล้วก็อาหารนั้นติดตัวเข้าไปบ้างค่ะ